ผลกระทบจากฮ่องกงที่มีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยเรามีผลกระทบอะไรยังไงบ้าง
ก็เลื่อนงานค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่เลื่อนแล้ว
ก็ต้องไปถ่ายที่เมืองเอ่อเหิงเตี้ยนวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ค่ะ ที่ประเทศจีนแทน
การที่แบบเออเราเป็นนักแสดงที่นู่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างกับเหตุการณ์ ก็รู้ก็รู้สึกเอ่อ เศร้าใจนะไม่ชอบกับการสูญเสียหลาย ๆ อย่างอะค่ะก็
แต่ก็เข้าใจในทั้งสองฝ่ายว่าทุกคนก็มีความเชื่อที่ที่ติดมาไม่เหมือนกันนะคะ
ดังนั้นมันเป็นการเหมือนกับมันเป็นการต่อสู้ความเชื่อสองความเชื่อค่ะ
ตอนที่มันเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายเราอยู่ในเหตุเราอยู่ในประเทศเราอยู่ใน เกาะ ไม่
ปอยอยู่ก่อนที่สนามบินจะถูกปิดนะคะสามวันแล้วปอยก็กลับมาก่อน
แต่ถามว่าแต่ถามว่าภาพข่าวที่ออกมาที่เราเห็นกันนะคะมันมันค่อนข้างเกินความเป็นจริง
จากความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการตีให้มันดูแรงกว่าเดิมอะค่ะ
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกคนก็ยังอยู่กันได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามีมีความเดือดร้อนกันทั้งเกาะฮ่องกง
อะค่ะ อืม อย่างตอน คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ไหมก่อนหน้านี้ที่เรา ไม่
ไม่คิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้ค่ะ ไม่เคยคิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้
แต่ว่าถามว่ากระทบกับทุกๆหน่วยงานไหมกระทบค่ะโดยเฉพาะอุตสาหกรรม วงการบันเทิงเนี่ย
ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเข้าใจวัฒนธรรมมากขึ้น
ในสมัยก่อนที่เราพูดภาษากวางตุ้งอะค่ะ สมัยนี้เราก็ต้องเรียนรู้ในการพูดภาษาแมนดารินเข้ามาด้วย
อะค่ะ จ๋า เอ่อ จากเหตุการณ์นี้เหรอ จากเหตุการณ์นี้

จริงๆแล้วคือก่อนเหตุการณ์นี้ซะด้วยซ้
ค่ะ ใช่ค่ะ ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่อะคะก่อนที่แบบมันมันมีการเริ่มเปลี่ยนแปลง
อยได้ยินว่ามีการเริ่มเปลี่ยนแปลง สักประมาณสองปีได้แล้วมั้งคะประมาณนะ
ประมาณสองปีได้แล้วค่ะใช่
บอยเองก็ต้องปรับตามค่ะก็ตอนนี้รู้สึกว่า สถานที่ที่จะต้องไปถ่ายทำ
หลังจากที่เมื่อก่อนเป็นฮ่องกงใช่ไหมคะ ต่อจากนี้ก็จะเป็นจีนแผ่นดินใหญ่
อย่างล่าสุดเนี่ยเราก็ถูกย้ายจากฮ่องกงนะคะไปถ่ายกันที่เอ่อเหิงเตี้ยนนะคะที่จีน

นี้ค่ะ จริงๆมันกระทบกับแบบ กองเองหรืออะไรเองนักแสดงตัวนักแสดงเองมัน กระทบ

กระทบเยอะไหมอะคะมันก็กระทบ
เพราะว่าเขาก็ไม่ไม่ประมาทอะค่ะเพราะหากว่าสมมติว่าเราไปถ่ายทำกันที่ฮ่องกง
ปรากฏว่าสนามบินมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้การลงทุนในการทำภาพยนตร์หนึ่งเรื่องเนี่ย
อาจจะทำให้ขาดทุนได้ ฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องเอ่อลดทอนความเสี่ยงให้น้อยที่สุดอะค่ะ
ชื่อเรื่องจำยากนิดนึงค่ะ เป็นภาพยนตร์ค่ะ
ตอนนี้ปอยยังปอยคือที่จีนแผ่นดินใหญ่ปอยไม่ได้ถ่ายที่เดียวค่ะ
คือบางทีก็ย้ายย้ายจังหวัดแล้วก็จังหวัดของเขาเนี่ย
ไกลกันเหมือนกับสุไหโกลกกับเชียงใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่คือจะไกลมากฉะนั้นเนี่ยปอยก็คงก็คงต้องอยู่โรงแรมไปก่อน
แต่ว่าค่ายดูแลให้ใช่ไหมคะ

หลักๆเราก็ยังอยู่ที่ฮ่องกงยังอยู่ได้อยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ยังอยู่ได้ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีมีมีงานที่ฮ่องกง
เพราะว่างานทุกอย่างที่ฮ่องกงของเกือบทุกงานนะคะ
ถูกย้ายไปที่ประเทศจีนหมดเลยค่ะตอนนี้ กลัวไหมคะว่ามันจะยืดเยื้อแบบว่ามัน มันไม่จบเคลียร์ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ
เหรอคะก็ ไม่แน่ใจค่ะไม่ไม่กล้าตอบเลยอะค่ะ

ปอยก็คิดว่าถ้าสร้างความรู้ความเข้าใจ
เพิ่มกว่านี้มากขึ้นนะคะ

อยู่นานไหมคะ

เรื่องเดียวค่ะ

เพราะว่าความรักเราอยู่ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย ไม่กระทบค่ะ เพราะไม่มี เอ้า

เป็นดาราไม่พูดเยอะ อ๋อเจ็บคอ